ยะโสธรค่ะมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งจริงเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ลูกบ้านเขาก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะว่าจะดูแลปกป้องเขา
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะใช้งบประมาณหมู่บ้านห้าแสนบาทไปทำประปา
ก็เหมือนจะทำเพื่อลูกบ้านนะแต่ทำเสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้
เท่านั้นไม่พอนะคะปลอมลายเซ็นคณะกรรมการ
เบิกเงินกองทุนหมู่บ้านไปใช้จ่ายส่วนตัวอีกค่ะ นายโชติประสงค์เหล่าศรีหนาถ
แล้วก็ชาวบ้านหมู่แปดตำบลโพชัยในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะคะ
ก็พาทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ยไปดูประปาหมู่บ้านที่เพิ่งทำใหม่เลย
แทนระบบประปาเดิมเลยนะคะใช้งบประมาณไปห้าแสนบาท
แต่จนแล้วจนรอดนะคะไม่สามารถใช้งานได้เลย
ชาวบ้านก็ต้องไปใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเอาค่ะแถมยังไปค้นเจออีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านรายนี้เนี่ยเบิกเงินเกินจริงกว่าราคาของที่ซื้อ
อย่างกล่องควบคุมไฟฟ้าเนี่ยราคาปกติ เก้าร้อย บาท
คุณรู้ไหมเขาเขียนเบิกเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท เท่าไหร่ฮะ
โอ้โหเกินมาห้าพันนะคะ
แถมยังปลอมลายเซ็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านไปอีก
ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะโสธรแล้วนะ

ผู้ใหญ่บ้านเองก็ยอมรับสารภาพด้วยค่ะว่าปลอมลายเซ็นคณะกรรมการ
แต่หลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้นอีกเลย
โอ้โหเขียนเกินไปเยอะเหลือเกิน

ไม่ได้หวังทำเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านหรอกนะฮะ
คือมันกลายเป็นการเบียดเบียนคนทุกคนเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ของตัวเอง